มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เล่าไปเมื่อวานนี้นะคะ
ว่ามีเจ้าของลงมะพร้าวชื่อดังที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่คนงานสอยมะพร้าวคือกระหน่ำยิงเก้านัดนะคะ
จนเขาเสียชีวิตแต่ว่าหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจโดยให้เหตุผลว่าโมโหบันดาลโทษะ
เพราะรู้ว่าผู้ตายเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับภรรยาของตัวเอง
ระแคะระคายมานานตามมาแล้วก็ก่อเหตุกระหน่ำยิงเลยนะคะ
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะกรณีที่ตำรวจภูทรบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะที่บริเวณ ถนนสายวัดโบสถ์ราชบุรีใกล้ๆกับวัดบางกุ้ง
คนเจ็บเนี่ยนะคะชื่อว่านายพนมพรพวงพลอยอายุยี่สิบหกปี
เป็นคนงานสอยมะพร้าว ถูกปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงใส่เก้านัดนะคะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนภาลัยอาการสาหัสสุดท้ายเสียชีวิต
ถูกยิงที่บริเวณรถกระบะคันเมื่อสักครู่นี้นะคะอีซูซุสีขาวทะเบียนผอพึ่งขอไข่
นครปฐมคือในรถกระบะยังบรรทุกมะพร้าวน้ำหอมอยู่เต็มเลยอะค่ะ
คนก่อเหตุคือนายวราวุฒิแซ่ตันอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของลงมะพร้าวชื่อดังสอเจริญลาภ
หลังก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะคะปืนที่ใช้ก่อเหตุก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ก็มอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ภรรยาของนายวราวุฒิขับรถกระบะ
ทะเบียนผอพึ่งจอจานสองสองหกนครปฐม พานายพนมพรผู้ตาย
กับคนงานคนอื่นรวมแล้วหกคนจะไปตัดมะพร้าวน้ำหอม
พอไปถึงที่เกิดเหตุ นายวราวุฒิขับกระบะอีซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียนพพึ่งขอไข่เก้าแปดสามหกนครปฐมตามไปเนี่ยค่ะ
เรียกให้จอดแล้วก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่เลยนะคะ
นายพนมพรเนี่ยนั่งอยู่กระบะท้ายเนี่ยเดินไปหามีปืนมา
แล้วกระหน่ำยิงแบบนี้เลยต่อหน้าคนงานคนอื่นอะ เก้านัดอะ โอ้โห
นายวราวุฒิบอกว่าใช้ปืนยิงนายพนมพรจริงสารภาพแบบนี้เลย
แล้วก็ยิงเข้าหัวใจทะลุหลังเลยนะคะครับใต้คางทะลุท้ายทอย
ต้นแขนซ้ายชายโครงซ้ายรวมแล้วเก้านัดเพราะบอกว่าแค้นมาก
อยากจะชำระแค้นที่นายพนมพรเป็นลูกจ้างสอยมะพร้าวอะ แต่มามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของเขาอะ อืม
ตีท้ายครัวเขาแบบนี้ค่ะเขาบอกเขาโกรธมากแค้นมาก
นายสมศักดิ์แทร่โค้งหน่วยเฉพาะกิจอำเภอบางคนทีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
เขาได้ยินเสียงปืนค่ะก็เลยวิ่งไปดูตอนไปถึงเนี่ย
นายวราวุฒิคนยิงยังนั่งอยู่ในรถพร้อมปืนนะคะ แล้วก็ส่งปืนให้นายสมศักดิ์
แต่นายสมศักดิ์บอกว่าให้วางปืนเอาไว้ให้รอเจ้าหน้าที่มา
นายวราวุฒิบอกกับนายสมศักดิ์คนนี้ว่าแค้น ให้เลิกไม่ยอมเลิก
ผมยอมรับผิดยอมมอบตัวทุกอย่างนี่บอกแบบนี้เลย ครับ
นายวราวุฒิยังเหลือกระสุนอยู่อีกนัดหนึ่งด้วยนะคะยังยิงไม่หมด
คือคาดว่าถ้าคนมาไม่ทันหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยมาไม่ทันเนี่ย
ไอ้ที่เหลือนัดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่นายวราวุฒิอาจจะยิงตัวตายด้วยซ้ำ

พอผมไปถึงคนที่ยิงเนี่ยเขายังนั่งอยู่ในรถ
แต่เขาออกมาพร้อมอาวุธปืน เป็น ขนาดเก้า นะ
เขาก็ยื่นปืนส่งให้ผม แต่เผอิญว่า ผมรับไม่ได้
ผมบอกว่าให้เขาเขาบอกเขายอมมอบตัวผมบอกว่าให้วางปืนลงกับพื้น
เขาบอกว่าแค้นบอกให้มันเลิกมันไม่ยอม
เลิก พูดว่าแค้นบอกให้เลิกไม่ยอมเลิก ใช่ผมขอ
มอบตัวผมรับผิดทุกอย่าง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่วัดประสาทสิทธิ์ที่สมุทรสงครามนะครับ
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้นะ
คือตอนนี้ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็ไม่ได้ลูกชายกลับคืนมาแล้ว
ถ้านะแม่บอกว่าสมมุติถ้าลูกชายเขาจะ มีเรื่องชู้สาวอะไรขึ้นมาจริงเนี่ย
มันก็คุยกันดีหรือว่าจะทำอะไรอย่างอื่นมากกว่านี้
แต่ไม่ใช่ว่าจะมาฆ่ากันแบบนี้มาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่ยืนยันว่าข่าวที่ออกไปบอกว่าลูกชายเป็นชู้กับภรรยาของผู้ต้องหายืนยันว่าไม่ใช่ความจริงนะครับ
แม่อยากให้คนผิดมาขอโทษมาขอเข้ามาศพลูกชายแล้วก็มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ตอนนี้เสียใจมากเพราะว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวครอบครัวเองก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ลูกชายก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งแล้วก็ทำงานกับนายวราวุฒิผู้ต้องหามานาน
แต่ก็ออกมาไม่ได้เป็นลูกจ้างมาปีนึงแล้วเมื่อวานนี้ภรรยาของผู้ต้องหาเป็นคนมารับ
บอกว่าให้ไปเก็บมะพร้าว ส่วนภรรยาของนายวราวุฒิเนี่ยแม่ยอมรับว่า
มีการซื้อข้าวซื้อของมาให้ทางครอบครัวของแม่เนี่ยบ้างนะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นชู้อะไรกัน
แล้วจู่ สามีเขาตามไปยิง เรียกรถจอดแล้วให้ยิงยิงจนตายคารถน่ะ
แล้วเขามาลงข่าวว่าลูกชายแม่เป็นชู้กับเมียเขา
ถ้าเขาจับได้ว่าเป็นชู้กันทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่แรก
ทำไมเขาถึงมาทำตอนนี้แล้วทำไมเขาไม่ถึงทำไมเขาถึงไม่ถามเมียเขาว่า
เรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงหรือไม่เขาก็มาคุยกับเราก็ได้
เราเป็นแม่ใช่ไหม ไม่ใช่มาลงประเด็นแบบนี้
ก็อยากให้สังคมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่จริง
เพราะว่าลูกชายไม่เคยไปหาอยู่แต่บ้าน
ถ้าเกิดว่าเป็นเขาบ้างเขาจะทำยังไง
ขอให้สังคมเข้าใจด้วยว่าลูกชายไม่ได้เป็นอย่างนั้น
คือว่ามีเรื่องดีหรือไม่ดีก็เอาผู้หญิงมาถามดิ
เอาเมียมาถามเอาเมียเอาผู้หญิงมาพูดดิ
ว่าเรื่องนี้มันจริงไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าจะมาลงโทษลูกของแม่

ถ้าเกิดผู้หญิงมาหาเองมารับเองอย่างนี้
แล้วลูกเราผิดไหมถามแค่นี้
ความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ลูกเรานะ
ถ้าเขาจะเอาผิดต้องเอาผิดเมียเขาสิ
ต้องเอาผิดเมียเขาด้วยไม่ใช่มาลงโทษลูกเราคนเดียว
เขาทำแบบนี้เขาทำไม่ถูก
ทีนี้ค่ะทางตำรวจก็เลยสันนิษฐานนะคะว่า
สาเหตุก็คือปัญหาส่วนตัวนี่แหละค่ะ
คือนายวราวุฒิน่าจะมีลักษณะของการหึงหวงภรรยา
สงสัยมานานว่านายพนมพรซึ่งเป็นลูกน้องแอบตีท้ายครัวก็เลยแค้นตามไปยิง
ตำรวจควบคุมตัวนายวราวุฒิไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
เมืองต้นเนี่ยนายวราวุฒิเคยบอกว่าจับได้แล้วก็ให้ไล่ออกไป
ก็ออกไปพักหนึ่งแล้วปรากฏว่าเห็นภรรยาไปรับขับรถไปรับมาทำงานอีก
ก็เลยไล่ตามเลยทีนี้ไปยิงเขา ครั้งนี้นี่แหละภรรยาไปรับมาเองเลยอะ
แต่ว่าทางแม่ของผู้ตายเขายืนยันว่าไม่มีเรื่องชู้สาว ค่ะ